หน่อยนะคะ บ้านใครที่มีลูกหลานแล้วก็ส่งไปเรียนโดยรถประจำทางหรือว่ารถรับส่งอะค่ะ
เสร็จแล้วเวลาเลิกเรียนแล้วเนี่ยเด็กเดินออกมาหน้าโรงเรียนเพื่อจะขึ้นรถ
ปรากฏว่ามันมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งเดินออกมาแล้วไม่เจอรถรับส่งตัวเอง อืม
สุดท้ายตัดสินใจเดินไปเรื่อยๆจนกระทั่งหลงทาง เนี่ยค่ะหนุ่มน้อยคนนี้ยังสะพายกระเป๋าเป้ชุดนักเรียนอยู่เลยอะค่ะคุณผู้ชม ครับ
ก็พยายามพูดคุยกับตำรวจนะคะ เพราะว่าตัวเองหลงทางเดินออกจากโรงเรียนหารถรับส่งไม่เจอแล้วก็เดินไปเรื่อยๆค่ะ
เดินไปเรื่อยจนกระทั่งหลงทางแล้วก็ไม่เจอรถด้วยตำรวจก็เลยเข้ามาช่วยเหลือแบบนี้
เรื่องราวนี้ถูกโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ของมุมสบายราชบุรีนะคะ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ที่ผ่านมาสักประมาณ ห้าโมงเย็น
พลเมืองดีก็มีการแจ้งตำรวจเข้าช่วยเหลือน้องคนนี้วัยหกขวบเท่านั้นเองนะคะก็หลงทางมาอยู่ที่บริเวณสี่แยกโรบินสันของเมืองราชบุรี
ห่างจากโรงเรียนก็หนึ่งกิโลคือน้องเนี่ยเดินจากโรงเรียนมาเพราะว่าหารถรับส่งไม่เจอ
ก็เลยตัดสินใจเดินไปเรื่อยทั้งร้องไห้กังวลกลัวไม่มีรถกลับบ้าน
เดินไปจนถึงสี่แยกโรบินสันก็หนึ่งกิโลเมตรนะไกลอยู่นะคะแล้วก็ไม่มีเส้นทาง
ไม่รู้จะทำยังไงค่ะสุดท้ายคุณตำรวจ
คุณพี่ตำรวจใจดีคนนี้กำลังพูดปลอบ
แล้วก็มาให้กำลังใจน้องก็คือร้อยตำรวจวิเชียน
ก็พยายามพูดคุยเนี่ยค่ะน้องโอ้โหปาดน้ำตาไม่รู้ว่าจะกลับยังไง
สุดท้ายก็พาน้องวัยหกขวบคนนี้นะคะ
นั่งซ้อนท้ายแล้วก็กลับไปส่งนะคะ
เพื่อที่จะให้กลับบ้านอย่างปลอดภัย
หลายคนก็ได้เห็นแล้วก็อุทาหรณ์หน่อยแล้วกัน
มีลูกเล็กเด็กแดงจะกลับบ้านจะอะไร
จากไปรับไปส่งแล้วเนี่ยก็ดูแลหน่อย
เพราะว่าน้องอาจจะออกมาแล้วหารถไม่เจอเป็นเด็กด้วย
สวมหมวกกันน็อกแล้วก็พากลับไปส่ง

นั่งรถคุณตำรวจค่ะหารถรับส่งไม่เจอ
ขึ้นมอเตอร์ไซค์สวมหมวกกระน็อกด้วย

จะบอกว่าช่วงเวลาเดียวกันกับที่ตำรวจไปเจอน้อง

มีเด็กหายตัวออกไปจากโรงเรียนด้วยนะคะ
จนกระทั่งนี่แหละไปเจอน้องเขาอยู่ห่างจากโรงเรียนไปหนึ่งกิโลเมตร
สุดท้ายตอนนี้น้องบอสวัยหกขวบคนนี้นะคะ
ก็กลับถึงมือคุณพ่อคุณแม่
อย่างปลอดภัยกันแล้วก็เป็นอุทาหรณ์เนาะ
ใครที่มีลูกเล็กเด็กแดงก็ดูแลให้ดีหน่อยนะคะ

ขอบคุณคุณตำรวจด้วยนะนะครับ